อุบัติเหตุเกิดขึ้นกลางกรุงค่ะ

จอดอยู่ที่แยกชิดลมกลางกรุงเลยนะ

คือเหมือนมองไม่เห็นไฟแดงเลยนะคะ
แล้วพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาคนขับรถเก๋งสีขาว
เป็นเด็กวัยรุ่นอายุสิบหกปีเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดกลางแยกชิดลมจับภาพอุบัติเหตุนี้ได้
เกิดขึ้นสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่าคุณอนุพงศ์อยู่รอดอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ก็เล่าให้ฟังรายละเอียดบอกว่าวันเกิดเหตุ
หลังจากทำธุระแถวลาดพร้าวไปกับแฟน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านแถวสาธุประดิษฐ์
ก็ต้องมาติดอยู่ที่แยกชิดลม
จอดติดไฟแดงตามปกติเลยจนไฟเขียวปุ๊บ
เขาก็ออกตัวสิคะ ออกตัวจากแยก
จู่รถเก๋งสีขาวค่ะพุ่งฝ่าไฟแดงมาเลย

ตัวเองกับแฟนสาวกระเด็นไปบนถนน
ส่วนรถเก๋งไม่อยู่ค่ะ
หลบหนีไปเลยชนปุ๊บหนีปั๊บเลยนะคะ
ตัวเขาเองและแฟนสาว

โดยใช้สิทธิ์พรบรถจักรยานยนต์และประกันสังคม
เสร็จตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลเขาบอกตั้งห้าหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาหลังจากที่มันเป็นคดีเกิดขึ้น
ผ่านมานับจนถึงวันนี้ก็ประมาณสองสัปดาห์กว่าแล้ว

ตรวจสอบไปตรวจสอบมาคนที่ขับรถเก๋งสีขาวคันนี้
เป็นเด็กค่ะเด็กผู้ชายอายุสิบหกปีเท่านั้นเองนะคะ
และช่วงปลายสัปดาห์ก่อนตำรวจสนลุมพินีเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน
คนขี่รถจักรยานยนต์เขาก็เรียกค่าเสียหายกลับไปนะเป็นค่ารักษาพยาบาล
รวมถึงเขาก็ได้รับความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของรถจักรยานยนต์เขาพังสภาพเป็นแบบนี้เขาบอกเอารวมๆกันแล้วกัน หนึ่งแสนห้าหมื่น
เขาบอกว่านี่คือเฉพาะค่ารักษาพยาบาลและค่ารถจักรยานยนต์ที่มันเสียหายนะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขอค่าขาดรายได้เพราะตอนที่เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเขาไม่ได้ไปทำงาน
แล้วก็ไม่เรียกค่าทำขวัญอย่างอื่นด้วยกับครอบครัวของเด็กชายอายุ สิบหก ปี เด็กผู้ชายอายุ สิบหก ปีเนี่ยนะคะ
แต่ว่าฝั่งผู้ปกครองของคนที่อายุสิบหกปีคนขับรถเก๋งบอกให้ได้แค่สองหมื่น
ถ้าอยากได้มากกว่านี้ไปฟ้องเอาเองเขาบอกแบบนี้ฟังเสียงคนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ แต่วันนั้นน่ะคือเขายังฟังไม่ทันจบเลยแล้วเขาบอกว่าโอ้ยถ้าอย่างนี้ไปฟ้องเอาเขา บอกว่าเนี่ย เออ ฟ้องเอาเลยดำเนินเรื่องไปเลยจบเขาบอกว่าเนี่ยนึกว่า เคยฟ้องเอาเลยถ้าอยากได้ก็คือไปฟ้อง เอา
จะเสียแค่หมื่นสองหมื่นโอ้โห ทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลพบว่ารถเก๋งคันนี้
เด็กผู้ชายอายุสิบหกปีซื้อมาจากเต็นท์แห่งหนึ่ง
ราคาแปดหมื่นบาทเขาไม่ได้ซื้อคนเดียวนะ
เขาเอาเงินหุ้นซื้อกับเพื่อนสามคนและเป็นการเซ็นสัญญาแบบโอลอยค่ะ
ถามผู้ปกครองของเด็ก รู้เห็นด้วยไหมกับการซื้อรถให้ลูกครั้งนี้
ผู้ปกครองบอกว่าครอบครัวไม่รู้เรื่องนี้เลย
ลูกแอบไปซื้อรถกับเพื่อน ครอบครัวยืนยันว่าไม่ทราบนะคะไม่รู้เรื่องนะคะ
ระบุว่าเนื่องจากคนขับยังคงเป็นเยาวชนหมายถึงลูกของเขาเนี่ยนะ
และครอบครัวเรื่องการชดใช้ดำเนินการตามกฎหมายทางแพ่งต่อไปค่ะ
อืม สิบหกนี้ยังไม่สามารถทำใบขับขี่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะขับได้แล้ว
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขับรถบนท้องถนนนะ